อีกหนึ่งสิ่งนะคะที่หลายคนเนี่ยตั้งหน้าตั้งตารอที่จะจับจองเป็นเจ้าของเลย
ก็คือเหรียญเฉลิมพระเกียรติในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
มีข่าวดีมาค่ะเพราะว่ากรมธนารักษ์บอกว่า
เปิดช่วงเวลาเนี่ยขยายเวลาจองเหรียญที่ระลึกไปจนถึงหลังพระราชพิธีเลยนะคะ
ประชาชนทุกคนก็จะได้ครอบครองเหรียญที่ระลึกที่เป็นครั้งประวัติศาสตร์ครั้งนี้ได้ครบกันทุกคนค่ะ
นายอำนวยปริมนวงศ์อธิบดีกรมธนารักษ์ก็บอกนะคะว่า
กรมธนารักษ์จะขยายวันจำหน่ายเหรียญบรมราชาพิเศษรัชกาลที่สิบ
ไปจนถึงหลังพิธีบรมราชาพิเศษ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อย
เพื่อให้ประชาชนจองเหรียญกันได้อย่างทั่วถึง

เหรียญบรมราชาพิเศษรัชกาลที่สิบนั้นเป็นเหรียญสำคัญในรอบหกสิบเก้าปี
นับตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ครั้งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงครองราชย์
ซึ่งจะแตกต่างจากเหรียญที่ระลึกในโอกาสสำคัญต่าง
แล้วก็จะมีการผลิตเพียงแค่ครั้งเดียวในรัชกาลที่สิบค่ะ
โดยเหรียญกระสาปทั้งสามประเภทที่เปิดจองนะคะประกอบไปด้วย
เหรียญกระสาปที่ระลึกทองคำชนิดราคา หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท
ประเภทขัดเงาราคาจำหน่ายเหรียญละ สี่หมื่น บาท
ค่ะ เหรียญกระสาบที่ระลึกเงินชนิดราคา หนึ่งพัน บาท
ประเภทขัดเงาราคาจำหน่ายเหรียญละ สามพัน บาท
และเหรียญกระสาปที่ระลึกโลหะสีขาว ชนิดราคา ยี่สิบ บาท
ประเภทธรรมดาจ่ายแลกเหรียญละยี่สิบบาทค่ะ
ส่วนเหรียญที่ระลึกสามประเภทนะคะ
ก็ได้แก่เหรียญที่ระลึกแพลทินัมจำหน่ายราคาเหรียญละหนึ่งล้านบาท
เหรียญที่ระลึกเงินรมดำพ่นทรายพิเศษจำหน่ายราคาเหรียญละ ห้าพัน บาท
เหรียญที่ระลึกทองแดงรมดำพ่นทรายพิเศษจำหน่ายราคาเหรียญละ สามพัน บาท
แล้วก็เหรียญที่ระลึกประดับแพรแถบชนิดบุรุษและสตรีจำหน่ายราคาเหรียญละ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ
สำหรับช่องทางในการจองนะคะสามารถจองได้ที่ระบบออนไลน์ของกรมธนารักษ์และที่ธนาคารกรุงไทย
ที่ทำการปรายศนีย์ไทย แล้วก็เคาน์เตอร์เซอร์วิสทุกแห่งทั่วประเทศค่ะ
สามารถรับเหรียญได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนเป็นต้นไปเลย